คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
กรณีสาลาริมแม่น้ำแม่กลองนะคะที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ซุดตัวลงมาแล้วก็สาลานี้เหมือนกับมีร้านขายของอยู่ด้วย
คนอยู่ในสาลาเยอะซุดตัวลงมาถล่มลงไปในแม่น้ำอะค่ะ
จนทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีคนศูนย์หายนะคะ
ตามรายงานข่าวเบื้องต้นในตอนแรกเนี่ยบอกว่าบาดเจ็บ ยี่สิบสาม ราย
ศูนย์หายสามรายคือนางสุรีอุราชื่นอายุสามสิบเจ็ดปี
นางสาวพรพิไลเสือเล็กอายุยี่สิบสี่ปี
น้องเข้าตูนักเรียนโรงเรียนวัดป้อมแก้วแต่ว่าไปเจอน้องเข้าตู
ไปรักษาอาการบาดเจ็บคือขาหักอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่า
ดังนั้นตอนนี้ศูนย์หายสองรายแล้วก็มีรายงานเรื่องของคนเสียชีวิต
แต่ตรงนี้ยังไม่ยืนยันเดี๋ยวตามความคืบหน้าจากนักข่าวของเรา
ที่อยู่ในพื้นที่นะคะแต่ตอนที่มีข่าวเริ่มต้นเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมมีคนเขาเฟซบุ๊กไลฟ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
แล้วก็มีเสียงคนร้องอะค่ะว่ามีคนนิ้วขาดแขนหักคือคนเจ็บเยอะ
แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนิดนึงนะคะ
แขนหักด้วยครับขาดเลย โหย

โอ้โหคุณผู้ชมค่ะคือจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนที่เขาอยู่ตรงนั้น
เขาเฟซบุ๊กไลฟ์เหตุการณ์สดณขณะนั้นเลย
มีคนจมน้ำมีคนถูกสาลาทับหลายรายนะคะ

จะได้ยินเลยว่าเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ
มีคนพูดว่ามีคนนิ้วขาดมีคนแขนหักเนี่ยค่ะ
ศาลานี้นะคะอยู่ใกล้กับวัดเพชรสมุทรวรวิหารพื้นที่ชุมชนตลาดเก่าเทศบาลเมืองสมุทรสงครามนะคะ
ซุดตัวพังลงไปแล้วก็สาราตรงนี้อย่างที่บอกว่าจริงแล้วมันมีเหมือนกับร้านขายของอยู่บนสาราด้วย
คนก็เลยเยอะมีทั้งพ่อค้าแม่ค้ามีทั้งนักท่องเที่ยว ตกลงไปในน้ำเนี่ยณตอนนี้ตัวเลขก็คือบาดเจ็บ ยี่สิบสาม รายสูญหาย สอง คน
ทีมข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่ตามความคืบหน้าเรื่องของคนศูนย์หายเดี๋ยวอีกสักครู่นึงมาติดตามนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกู้ภัยเนี่ยก็ไปช่วยเหลือนะคะ
เบื้องต้นจากเหตุการณ์นี้หลายคนสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากสาลาเนี่ยรับน้ำหนักคนไม่ไหว
คนไปอยู่ในสาราค่อนข้างเยอะก็เลยซุดตัวลงมา
จากการช่วยเหลือก็นำคนที่ตกลงไปในน้ำเนี่ยส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงนะคะ
นายประจินทานสิริสินรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม
พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเรียกยกเครนขนาดใหญ่
เป็นรถยกของบริษัทแม่กรองคอนกรีต
มาช่วยดึงสาลาใต้น้ำเอาไว้คือไม่อยากจะให้มันซุดไหลลงไปอีก
เพราะกลัวว่ามีคนอยู่ข้างใต้อาจจะยิ่งซุดยิ่งซุดลงไป
คือดึงเอาไว้อะค่ะน้ำเนี่ยลึกประมาณสิบสองเมตรน้ำเชี่ยวด้วยนะคะ
ได้มีการตั้งศูนย์ช่วยเหลือเฉพาะกิจอำนวยความสะดวกให้กับญาติญาติที่ได้รับบาดเจ็บ
ส่งชุดประดาน้ำไปงมค้นหาผู้สูญหาย
ประสานขอชุดประดาน้ำจากหน่วยกู้ภัยที่อยู่ใกล้มาช่วยกันค้นหา
แต่การค้นหาค่อนข้างยากค่ะเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยน้ำขึ้น
แล้วก็กระแสน้ำไหลแรงด้วย
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงครามบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ
แล้วก็มีการเปิดศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจบริเวณหอประชุมเทศบาลเมือง
โดยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ไปช่วยกันในการให้ความช่วยเหลือ
สาราทรงไทยนี้ทางวัดเพชรสมุทรวรวิหารสร้างมาสี่สิบกว่าปีแล้วอะค่ะ
ก็ให้พ่อค้าแม่ค้าเช่าพื้นที่ขายของ
ภาพซ้ายมือก็คือภาพก่อนเกิดเหตุที่สาราจะซุดลงไปนะคะ
ภาพขวามือที่วงกลมสีเขียวก็คือเนี่ยค่ะสาราไม่มีแล้ว
เพราะว่าซุดลงไปในน้ำในแม่น้ำแม่กลอง
เจ้าหน้าที่ก็เลยสั่งปิดช่วงตรงนั้นชั่วคราวนะคะสาราข้างก็ปิดเอาไว้ก่อนนะคะ
รวมถึงถนนที่อยู่ริมตลิ่งด้วยเพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
เดี๋ยวจะไปหาสาเหตุที่เกิดขึ้นค่ะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่
เราก็เลยจำลองภาพเหตุการณ์นี้เป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
ว่ารักษณะการเกิดเหตุเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
ก็คือพิกัดของสาราริมน้ำที่ถล่มนะคะให้ดูพิกัดกันก่อน
เป็นสาราทรงไทยขนาดใหญ่ ริมแม่น้ำแม่กลอง
อยู่ใกล้กับวัดเพชรสมุทรวรวิหารในพื้นที่ชุมชนตลาดเก่า
เขตเทศบาลเมืองสมุทรสงครามข้างในเนี่ยมีร้านขายอาหาร
ขายน้ำขายขนมร้านขายหนังสือการ์ตูนเก่า
วันหยุดคนจะยิ่งเยอะค่ะเพราะว่าคนไปเที่ยวกันเยอะมากนะคะ
อันนี้คือพิกัดของสาราที่ถล่มนะคะทีนี้ค่ะสาราที่พังถล่มเนี่ย
ขนาดเป็นยังไงเราสอบถามคนในพื้นที่นะคะ
ความยาวประมาณยี่สิบเมตร ความกว้างประมาณสิบเมตร
เสาเข็มวัดจากพื้นสาลาที่ฝังลงไปในน้ำอะค่ะ ประมาณสิบเมตร
ส่วนความสูงจากพื้นสาราถึงเพดานประมาณสี่เมตร
ระดับน้ำหากจากพื้นสาลาประมาณเมตรครึ่งนะคะ ส่วนภาพเหตุการณ์
จากการสอบถามคนที่อยู่ในจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ภาพเหตุการณ์คาดว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคือก่อนเกิดเหตุช่วงพักเที่ยงเนี่ย
คนเยอะค่ะคนก็ไปกินข้าวกินอาหารกันคาดว่ามีคนที่ไปทำบุญด้วย
แล้วก็มีร้านขายอาหารเนี่ยสองร้านอยู่นะคะบนนี้บนสารา
จู่สาราพังแบบนี้ค่ะคนที่อยู่ในสาราก็ร้องคือตกใจอะนะคะ
บางส่วนก็จมลงไปในน้ำ บางส่วนก็ตะเกียกตะกายว่ายน้ำขึ้นมาได้
นายสมศักดิ์นวลพิจิตร พ่อค้าขายข้าวหมูแดง
อยู่ที่สาราที่พังลงมาค่ะอยู่ในเหตุการณ์เลย
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาขายอยู่ตรงนี้มายี่สิบกว่าปี
ก็เสียค่าเช่าให้กับคณะกรรมการวัดเดือนละสามร้อยห้าสิบ
ก่อนที่สาราจะพังคลืนลงมาแล้วจมลงไปในแม่น้ำแม่กรองเนี่ยนะ
ลูกค้านั่งกันอยู่ตามโต๊ะ แล้วก็มีลูกค้ากำลังเดินเข้ามาด้วยนะคะ
ได้ยินเสียงว่าสาลาสั่น ก่อนที่จะ พังคลืนลงไปเนี่ย
มีเสียงสั่นก่อนสักพักเนี่ยตัวเองเดินไปดูเสาเอียงค่ะ
เสาเอียงเฉียงลงไปในแม่น้ำ แต่ว่า ก็ไปขายต่อนะคะ
ยังขายอาหารกันต่อคือคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ยินเสียงสั่น
เสาเริ่มเอียงสักพักแป๊บเดียวค่ะพังคลืนลงไปเลยอะ
นายสมศักดิ์บอกว่าตัวเองเนี่ยรีบหนีออกมาก่อนคือวิ่งออกมาทัน
ก็เลยไม่ตกลงไปในน้ำทีเนี้ยการค้นหาคุณสูญหายคาดว่าที่ยังหาไม่เจอ
อาจจะถูกซากสาราทับร่างก็เลยต้องรอให้ระดับน้ำลดลงก่อนนะคะ
ณตอนนี้ก็คือมีรถเครนใช้สลิงดึงเอาไว้ไม่ให้สาลาสไลด์ลงไปมากไปกว่านี้ค่ะ

ประมาณเกือบเกือบบ่ายโมงหล่นเกือบบ่ายโมง วิ่งหนีทันไหม ก็ไม่ทันครับคนอยู่
ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทัน ตกน้ำกันหมดเลย ตกน้ำหมดเลยไม่ทันครับ แล้วพี่ก่อนหน้านั้นศาลาเนี่ยเสาเสามันปกปรกหักไหม อ่าเสา
มันเริ่มก่อนแล้วมันก็
มันเพิ่งจะมาหักเพราะมันนะ
อย่าเพิ่งหักเลยเพราะว่า มันหักตอนช่วงหน้าตอนที่
มันได้หักแล้วล่ะ หักประมาณ
ต้น แล้วเสาเอียงต้นหนึ่ง อ๋อก่อนหน้านั้นเสาไม่เอียงต้นหนึ่งใช่ไหม มันเอียงอยู่ริมก็ ริมคลองก็ริมไหน
ริมคลอง ช่วงปลายปลายเป็นริม
มันเอียงมันเอียงเฉลี่ยง

ปึ้งปึ้งลงไปเลย บ้านอยู่ใกล้กัน

ทีนี้ค่ะจากรายงานของศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจที่หอประชุมเทศบาลเมืองสมุทรสงครามนะคะ
ล่าสุดก็คือมีคนเจ็บที่ยังต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ยค่ะเก้าคน
แล้วก็มีเจ็บเล็กน้อยที่กลับบ้านได้สิบห้าคน
ผู้สูญหายยังเป็นสองคนอยู่นะคะนางสุรีอุราชื่นและนางพรพิไลเสือเล็ก
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งค้นหาคนศูนย์หายอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูความคืบหน้าล่าสุดนะครับ
โดยเฉพาะการติดตามหาตัวผู้สูญหายนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในพื้นที่นะครับ

ค่ะคุณผู้ชมคะนานเกือบเก้าชั่วโมงแล้วนะคะ
ที่เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งค้นหาผู้สูญหายสองคนนะคะ
หลังจากที่ประสบเหตุสาราริมน้ำพังถล่มลงไปในแม่น้ำแม่กลองค่ะ
ซึ่งณขณะนี้นะคะจุดที่ที่ฉันยืนอยู่นะคะ
ก็เป็นจุดเกิดเหตุนะคะอยู่ใกล้กับ บริเวณ
วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะคะในพื้นที่ชุมชนตลาดเก่า
เขตเทศบาลเมืองสมุทรสาครค่ะซึ่งตรงนี้นะคะ
ถือว่าเป็นจุดที่สามารถเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่
ได้อย่างชัดเจนมากที่สุดนะคะแล้วก็เรียกว่าเป็นจุดเกิดเหตุ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้นำรถเครนนะคะมาจอดไว้และใช้เชือกสลิง
หย่อนลงไปในจุดที่สาราถล่มลงไปในน้ำเพื่อให้สลิงนั้นเกี่ยวกับโครงสร้างด้านล่างเอาไว้นะคะ
แล้วก็เป็นการยึดโครงสร้างของสาราไม่ให้ถูกน้ำพัดไปนั่นเอง
ส่วน ลานไม้ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่นะคะ
กำลังวางแผนแล้วก็ระดมกำลังนักนักประดาน้ำนะคะลงไป ดำน้ำ
เพื่อค้นหาผู้สูญหายทั้งสองคนที่ค้นหากันมาต่อเนื่องจนถึงเก้าชั่วโมงแล้วนะคะ
แล้วก็สะพานไม้ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับสาราเดิมที่พังถล่มลงไป
ก็จะเห็นร่องรอยแล้วก็ซากประหลักหักพังนะคะที่ยังคงหลงเหลืออยู่
ซึ่งตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็กั้นพื้นที่เอาไว้ไม่ให้สื่อมวลชนรวมไปถึงประชาชนนะคะ
เข้าไปในพื้นที่นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าขวามือนะคะ
เจ้าหน้าที่มีการเตรียมพร้อมนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์ตรงนี้ค่ะ
พร้อมอย่างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์
แกลลอนน้ำมันนะคะแล้วก็ไฟฉายเครื่องมือต่าง
ไปถึงเชือกนะคะในการอำนวยความสะดวกให้กับนักประดาน้ำ
ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจค้นหาผู้สูญหายทั้งสองคนนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ที่ได้ระดมกำลังวางแผนปฏิบัติการครั้งนี้คุณพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวขอสอบถามความคืบหน้านิดนึงค่ะ
พี่ว่าตอนนี้ปัญหาอุปสรรคแล้วก็แผนการเราดำเนินการไปถึงไหนแล้วคะ
กับภารกิจค้นหาผู้สูญหายตอนนี้ อ่าตอนนี้นะครับ
ก็แบ่งเป็นสามทีมหลักๆใหญ่ๆตอนนี้ก็คือของสว่างเบญจธรรมเอง
ก็จะเสิร์ชหาด้านทิศเหนือ อ่าเราสันนิษฐานว่ามีสองอย่างก็คือหนึ่ง
มีคนติดอยู่ในอาคาร สองก็คือหลุดออกไป
เราก็เลยวางวางเป็นสามทีมหลักใหญ่ๆก็คือของปอยตึง
ก็จะอยู่ค้นหาอยู่รอบรอบรอบอาคารและภายในนะครับ
ส่วนที่สองทางด้านทิศเหนือก็เป็นของสว่างเบญจธรรม
จะค้นหาด้านด้านทิศเหนือนะครับส่วนทิศใต้ก็จะเป็นของสว่างราชบุรีครับ
ค่ะ ตอนนี้เราดำเนินการไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์
แล้วก็พบอะไรบ้างข้างล่างค่ะพี่
ส่วนด้านล่างเดี๋ยวให้พี่เบิร์ตเป็นคนเป็นคนพูด ใช่ค่ะ
เบื้องต้นนะครับที่ประชุมในทีมปฏิบัติทั้งหมดนะครับ
ที่รวม รวมรวมงานกันนะครับเบื้องต้นเนี่ยคือจะผูกทุ่นก่อน
ให้ทราบว่าโครงสร้างเนี่ยลักษณะโครงสร้างเนี่ย

เพื่อจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนักประดาน้ำเนี่ยลงไปตามตามทุ่นนะครับ
เพื่อจะเข้าเสิร์ชนะครับตอนนี้ครับเบื้องต้นแค่นี้ครับ
วางทุ่นนี่คือวางให้เป็นลักษณะแบบไหนยังไงคะพี่
โครงสร้างสี่มุมครับตามตามโครงสร้างที่ยังคงรูปที่ที่เราสามารถขับลงไปเจอด้านล่าง

ด้านล่างตอนนี้เราเจอสภาพของโครงสร้างเป็นยังไงบ้างคะ
จริงมันก็ได้แค่จินตนาการนะครับเพราะว่าด้านล่างเนี่ยมันมืดอยู่แล้วนะครับ
ได้จินตนาการในการคำรูปลักษณะแล้วก็แล้วก็ลักษณะของจั่วที่เรา สามารถที่จะพบเจอด้านล่างตอนตอนตอนแรกนะครับ

พี่คะแล้วปัญหาอุปสรรคของเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำทุกคนเป็นยังไงบ้าง
อุปสรรคมันก็ได้เป็นพวก ซากปรักหักพังนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นปูนเป็นหลังคาหรือว่าไม่ก็โต๊ะหรือว่าตู้ยงตู้เย็นอะไรต่างๆนะครับ
ซึ่ง เป็นอุปสรรคแน่นอนเพราะว่าโครงสร้างมันพังทั้งหมดเลยครับผม
ตอนนี้เราสามารถประเมินได้ไหมว่าผู้สูญหายทั้งสองคนเนี่ย
เอ่ออาจจะถูกโครงสร้างทับอยู่หรือว่าออกไปไกลรัศมีห้าสิบเมตรจากตรงนี้พี่

ลงค้นหาด้วยด้วยควบคู่ไปด้วยครับ
พี่สู้สู้นะคะค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
ซึ่งเดี๋ยวเราย้อนไปดูการปฏิบัติงานภารกิจ
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะคะ
ภารกิจนี้นะคะก็เริ่มขึ้นตั้งแต่

บ่ายโมงของวันนี้นะคะเหตุการณ์สาราริมน้ำอายุกว่าสี่สิบปีเนี่ย
แล้วก็ภารกิจนะคะเริ่มค้นหาตั้งแต่ช่วงบ่าย
อย่างที่ที่ฉันได้บอกไปทำให้ตอนนี้นะคะ
สรุปผู้บาดเจ็บทั้งหมดยี่สิบคนค่ะ

แล้วก็ได้กลับไปรักษาตัวที่บ้านแล้วนะคะสิบสามคน
แต่ณขณะนี้ผู้สูญหายอยู่ระหว่างค้นหามีสองคนค่ะ
ซึ่งทางญาตินะคะจากทีมข่าวที่สำรวจมา
ทางญาติก็ยังคงเฝ้าปักหลักนะคะ

แล้วก็หวังว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะสามารถ
เร่งค้นหาผู้สูญหายทั้งสองคน
ให้พบนะคะภายในคืนนี้นั่นเอง
โดยสาเหตุของการเกิด
สาราริมน้ำพังถล่มลงไปเนี่ยนะคะ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม
ก็ได้ออกมายืนยันเมื่อช่วงเย็นนะคะ
ว่าสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าอาจจะมาจาก

แต่ในขณะเดียวกันก็มีการสันนิษฐานหลายอย่างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารที่มีอายุนานกว่าสี่สิบปีนะคะ
รวมไปถึงจำนวนของประชาชนนักท่องเที่ยวนะคะ
ที่เดินทางมารับประทานอาหารบนสาลานะคะเมื่อช่วงเที่ยงนั้น
ก็ยังสรุปไม่ได้นะคะว่าปริมาณหรือว่าน้ำหนักของนักท่องเที่ยวและประชาชนนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่ทำให้ศาลาริมน้ำพังถล่มหรือไม่
ก็จะอยู่ในเรื่องของการตรวจสอบนะคะว่าหลังจากนี้นั้นสาเหตุการเกิดศาลาริมน้ำถล่มนั้นมาจากอะไรค่ะ
ซึ่งณตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการปิดถนนทุกเส้นนะคะที่อยู่ในพื้นที่ ใกล้กับวัดเพชรสมุทรวรวิหารแห่งนี้นะคะ
เพื่อป้องกันไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาในพื้นที่เนื่องจากเจ้าหน้าที่เกรงว่าอาจจะเกิดอันตรายส่วนการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ภารกิจค้นหาผู้สูญหายทั้งสองคนก็ยังคงเร่งค้นหาต่อไปแม้ว่าณขณะนี้ระดับน้ำก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ลดละความพยายามค่ะหากหลังจากนี้มีความคืบหน้าทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะรายงานกลับไปให้คุณผู้ชมได้ติดตามทางสถานีต่อไปค่ะนี่บรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะรวิการแก้ววิจิตรรายงาน
จากจุดเกิดเหตุศาลาริมน้ำแม่กลองถล่มในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ขอบคุณครับคุณนวีการครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้อันดับแรกสุดก็คือต้องหาผู้ที่สูญหายอีกสองคน นะฮะ เรื่องของการที่จะวางแผนในการที่จะกู้ซากอาคารศาลาขึ้นมาเนี่ย ใช่ ค่ะ
แล้วก็ดูสาเหตุที่สำคัญก็คือสาราลักษณะแบบนี้ยังมีอีกหลายที่ เอาใกล้ๆก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ใช่
ตามตามจุดที่เขาวางเป็นแผนที่เอาไว้ที่เราได้ให้ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยว่า แล้วอยู่มากี่ปี
แล้วยังมีความแข็งแรงทนทานมากน้อยขนาดไหน นะคะอย่างสารานี้สี่สิบกว่าปีแล้วด้วยนะคะ ครับ